ชื่อหนึ่งที่ทุกคนต้องนึกถึงแล้วก็ลืมไม่ได้ก็คือชื่อของหมอภาคโลหารชุน
ท่านเป็นนายแพทย์ทหารที่ไปจบหลักสูตรหน่วยซิล
แล้วก็เข้าไปอยู่กับทีมหมูป่าหลังจากที่พบตัวที่จุดเนินนมสาว
วันนี้นายแพทย์ภาคได้กลับไปทำงานตามปกติแล้วนะครับพันโทนายแพทย์ภาคนั้นมีหน่วยงานต้น
จังหวัดนครราชศรีมานะครับที่กองพันเสนารักษ์ที่สามวันนี้ไปทำงานวันแรกหลังจากไปปฏิบัติภารกิจที่ถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายมา
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณวิมลวันธรรมพักดีได้ไปดูบรรยากาศที่นั่นมานะครับ

ขอบคุณครับ
ทุกคนคงได้ตระหนักแล้วว่าพวกเราเกิดมาไม่ใช่
ฟังเนี่ย มันเพื่ออะไร เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่เราต้องรับมือเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมเนี่ยคือสิ่งสำคัญ
พอเกิดเหตุการณ์ปั๊บเราจะได้ลงมือปฏิบัติได้ทันทีนะ

คำกล่าวที่มีความหมายต่อผู้ใต้บังคับบัญชากว่า แปดสิบ นาย
ของพันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุน
ผู้บังคับการกองพันเสนารักษ์ที่ สาม
ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมาหรือหมอภาค

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
รวมเวลากว่า ยี่สิบ วัน

คือการเรียกพลังต้อนรับหมอภาคของเหล่าแพทย์ทหารกลับสู่กองพัน
หนึ่งในทหารแพทย์บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
วันที่ผู้พันภาคเข้าร่วมภารกิจ

คือภาพชายหน้าคุ้นคนหนึ่ง
กำลังทำแผลให้กับเด็กในถ้ำ
การฝึกฝนอย่างหนักของหมอภาค
ถูกตอบโจทย์ด้วยภารกิจนี้

ผ่านการฝึกที่สุดแสนจะทรหดมาได้
คือท่านก็เป็นคนรู้สึกว่าจะ
เป็นคนมีระเบียบวินัย
มีความเข้มแข็งพูดง่ายๆว่า
ผิดกับผิดกับหมอทั่วไป
ซึ่งซึ่งซึ่งปกติแล้วจะต้องตรวจรักษาคนอะไรอย่างนี้

หมอภาคนี่จะเป็นคนที่แบบเรื่องระเบียบวินัยซึ่ง
ซึ่งซึ่งเป็นภารกิจของท่านอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง

ขณะที่หมอภาคกลับบอกว่า

ภารกิจสำคัญนี้ที่ทำหน้าที่เพียงดูแลเด็กในถ้ำ
ซึ่งทุกภารกิจและทุกคนล้วนเป็นฮีโร่
โดยเฉพาะนาวาตรีสมานกุนันหรือจ่าแซม
ที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติภารกิจ

ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของภารกิจนี้
ของผมเนี่ยอยากให้ทุกคนมองภาพว่า

ภาพชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์ทุกชิ้นส่วนเนี่ย

ถ้าขาดไปชิ้นหนึ่งมันก็เป็นภาพที่สมบูรณ์ไม่ได้
ที่ได้รับมอบหมายหน้าที่เข้าไปดูแลเด็กตรงนั้น
แต่ทุกคนเนี่ยมีความสำคัญทั้งหมด
ภารกิจจะไม่สำเร็จเลยถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไป
รวมทั้งพี่น้องชาวไทยด้วยที่คอยให้กำลังใจ
ก็เป็นรวมอยู่ในภาพจิ๊กซอทั้งหมดเลย
ภารกิจกู้ภัยระดับโลกที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนของฮีโร่ชาวโคราช
มิได้มีเพียงพันโทนายแพทย์ภาคเท่านั้น แต่ยังมีนักประดาน้ำมูลนิธิพุทธธรรมการกุศลหรือฮุกสามหนึ่ง
และเจ้าหน้าที่เจาะน้ำบาดาลรวมไปถึงสิ่วนอกราชการที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาด้วย
ความภาคภูมิใจและซาบซึ้งใจในการเสียสละครั้งนี้ ชาวโคราชจึงเตรียมจัดพิธีต้อนรับเหล่าฮีโร่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรานารี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชาวโคราช
ในช่วงเย็นวันพุธที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ โดยเชื่อว่าจะมีประชาชนเข้าร่วมนับหมื่นคน
ชนะสมบูรณ์ถ่ายภาพ วิมลบรรณธรรมภักดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน